มาที่เรื่องของนัดโอนไว
ทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักนัดโอนไว
นี่เขาไม่หายไปจากหน้าสื่อเลยนะ

เรื่องคดีเก่าเพิ่งจะสั่งซาไป

ไปคุยกับสาวอึมคนหนึ่งได้สองวัน

หมื่นหกเรียบร้อยโอนไปเขาก็บล็อก

จะเอาเงินมาคืนให้ทั้งหมดด้วยนะครับ
หลังเพจหนึ่งสองสามคนดีมีน้ำใจ
โพสต์ข้อความของนัทโอนไว
หรือว่านายสรชัดผลวัฒนานะครับ

ก็ถูกหลอกโดนเงินอีกรอบแล้วนะครับ
ไปถามจริงหรือเปล่าคุณนัทไหนพูดมาสิ เขาบอกว่าจริง ผู้สื่อข่าวเนี่ยโทรไปถามนะบอกว่าตอนนี้กำลังติดต่อผู้หญิงคนนี้ติดต่อได้แล้วแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะคืนเงินให้ อืม อืม

มีผู้หญิงคนหนึ่งใช้เฟซบุ๊ครูปโปรไฟล์สวยเชียว

นัทยังติดคนที่รูปโปรไฟล์อยู่อีก

ไปเจอเขาก่อนแล้วค่อยให้เงินเขาดีเปล่านะฮะ

ก็คุยกันไปเรื่องการทำธุรกิจ
เรื่องการทำรีสอร์ทต่างที่กาญจนบุรี

จริง อ่าระบุคือบ้านห้วยเขยงที่อำเภอทองผาภูมินะฮะ
บอกว่าเป็นธุรกิจกำลังมีปัญหา

ต้องการจะเอาเงินไปปรับปรุงห้องพัก
ยืมเงินหน่อยหน่อยได้ไหมนัท
ต้องการเงินไปหมุนแล้วจะรีบคืนให้

ครั้งที่สามหนักหน่อยหมื่นกับหกร้อย
ครั้งที่สี่วันที่สิบสองธันวาคมโอนให้อีกห้าพันบาท
รวมทั้งหมดทั้งมวลโดนไป สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท
นี่โพสต์เฟซบุ๊กบอกนัดได้เงินคืนแล้วครับ
นัทไม่ได้โดนหลอกนัทเข้าใจผิดเพราะนัทใจร้อนเอง

อะงั้นเล่าแบบนี้หลังจากนัดโอนไปแล้ว

ก็เลยคิดว่าเฮ้ยผมโดนหลอกอีกแล้วมั้ง
ก็เลยแชทไปหาเพจหนึ่งสองสามคนดีมีน้ำใจเนี่ย
ไปถามไปแจ้งเขาว่าผมโดนอีกแล้วนะครับ
แต่ว่าหลังจากเป็นข่าวไม่นานนักก็โพสต์
อย่างที่น้องมิ้นอ่านให้ฟังที่ขึ้นหน้าจอเมื่อสักครู่
บอกว่าได้เงินคืนแล้วนะฮะ
นัทไม่ได้โดนหลอกนัทเข้าใจผิด

นะครับนัทต้องระวังมากกว่านี้นะครับ
ต้องมีสตินี่คุณผู้ชมส่งไลน์บอกว่านัทนัทมีเงินแล้ว
ต้องมีสติด้วยนะ เออนัดเก็บเงินไว้ดีกว่านะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกทีสรุปยังไงนัทบอกมาเลย

นัทบอกว่าความจริงยังไม่ได้คืนนะ
อ้าว อืมหลังจากตกเป็นข่าวเนี่ย
คนที่ชื่อธัญฑรติดต่อมาจริงบอกว่าจะโอนเงินคืนให้ภายในสองสามวัน
แต่ขอร้องว่าอย่าแจ้งความได้ไหม
อย่าไปออกสื่อได้ไหมเดี๋ยวคืนให้

ย้ำว่าจะรีบหาเงินให้แน่นอน
แต่ผู้หญิงคนนั้นยังไม่คืนให้นะย้ำแบบนี้ยังไม่คืน
นัทตอนนี้ใจอ่อนก็เลยโพสต์ข้อความว่าได้เงินคืนแล้ว
คือผู้หญิงเขาขอไว้ว่าเดี๋ยวคืนให้แต่ว่าอย่าเป็นข่าวอย่าไปแจ้งความ
ก็เลยโพสต์ว่าได้เงินคืนแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยยังไม่ได้คืน
แต่ถูกพ่อตำหนิตำหนิ
ก็เลยให้ธัญฑรเนี่ย พูดคุยเจรจากันกับพ่อเลย กับพ่อของนัท อ่า ค่ะ
สุดท้ายตกลงกันยื่นข้อเสนอให้ว่าจะคืนเงินภายในวันอาทิตย์นี้
หากภายในวันจันทร์ในบัญชียังไม่มีเงินโอนเข้ามา
จะขึ้นโรงพักไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับเรื่องนี้พ่อต้องเข้ามาคุมแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องที่เป็นข่าวบอกว่านัทเนี่ยเคยได้รับการผ่าตัดสมอง
ทำให้มีอาการคล้ายกับคนที่มีพัฒนาการความคิดช้ากว่าคนปกติ
เรื่องนี้นัทบอกว่าเมื่อตอนเขาอายุสิบแปดเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์
ขี่มอเตอร์ไซค์ล้มแล้วศีรษะกระแทกฟุตบาท
ทำให้สมองกระทบกระเทือนอย่างแรงและต้องเข้ารับการผ่าตัด
อุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้นัทหมดสติไปนานกว่าสองสัปดาห์
หลังจากผ่าตัดแล้วอาการก็เริ่มหายดีแล้วก็ออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ไม่มีผลข้างเคียงแต่พอช่วงอายุยี่สิบสองปี
ตอนเข้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยรู้สึกว่าเขาแพ้เหล้ากับแพ้บุหรี่
จนการพูดกับความคิดมันไม่สัมพันธ์กันนะครับ
จนตอนนี้ก็เตรียมเข้าไปรักษาที่อีกรอบหนึ่ง
เขาบอกว่าจะไปรักษาด้วยการฝังเข็มทำให้อาการมันน่าจะดีขึ้นนะครับ
มีคนถามนัทว่านัทจะทำยังไงเพื่อไม่ให้ตัวนัทเองถูกหลอกอีก
บอกว่าจากนี้ไปเนี่ยจะเปลี่ยนบัญชีไปเก็บเงินโดยใช้ธุรกรรมทางการเงินด้วยการเบิกจ่ายทางบัญชีเท่านั้น
ยกเลิกการโอนผ่านทางออนไลน์แล้ว
จะลบแอปทิ้งเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองเนี่ยกลับมาเป็นนัดโอนไวอีก
อยากถอนก็ถอนไม่ได้ ให้อยู่ตรงนั้นไปเลยนะคะ เนาะจะได้ไม่ต้องโอนไว ถูกต้อง สักเจ็ดปียาวๆไป
โอนช้าอีกนิดนึงก็ได้ค่ะนัทนะ นิดหนึ่ง นะน้องนัทต้องมีสติด้วยนะครับ